พี่ฮายอภพรเนี่ยเห็นสร้างเสียงหัวเราะ
แต่สิ่งหนึ่งซึ่งพี่ฮายเป็นมาตั้งแต่เด็กๆเลย
คือเรื่องการเห็นสิ่งที่ไม่อยากจะเห็น
มันเป็นวิญญาณเลยนะตัวดำดำหันมา
ลูกตาถลนออกมา

เราเห็นลุงพอตีไก่เสร็จก็เดินไป

แล้วอีกวันหนึ่งลุงโดนรถชนตาย

ใส่แบบว่านักรบอะขี่ม้า

พี่ฮายเนี่ยเป็นคนที่มีตาที่สาม
นี่พี่หนุ่ม นี่แหละคือตาที่สาม
ดวงวิญญาณเขารู้ว่าคนนี้สื่อให้เขาได้
พี่ไฮเห็นพวกนี้พี่ไฮจะมีอาการหนักบ่าทุกครั้ง
มันจะหนักตั้งแต่แกนหูนะแกนสมองลงไปนะ

แล้วทำยังไงบอกมันไม่ได้มันเหลือมาจากข้างบน